ฮอตจริงอะไรจริงณนาทีนี้สำหรับน้องเปล่าของเรานะคะ

ใช่สองวันนี้คือชีโชว์แฟชั่นได้แบบน่ารักน่าชังมากเลยนะคะ
พาน้องเป่าเนี่ยไปออกงานประมูลก่อน
เพื่อหารายได้ช่วยเหลือซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์รักษาเด็กค่ะ

ปรากฏว่ายอดรวมสองวันคุณ
มีผู้ใหญ่ใจดีประมูลกอดเป่าไป
เงินจำนวนสูงถึงเก้าแสน
ห้าหมื่นบาทเกือบล้านอะสองวันเยอะมากนะคะ

จนผู้เป็นแม่เนี่ยต้องโพสต์ขอบคุณ
ผู้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ทุกคนเลยนะคะ

เมื่อในวันหนึ่งที่เราเป็นผู้ให้บ้าง

และที่ทำให้เธอมีความสุขมาก
ก็คือการได้สอนให้ลูกสาวตัวน้อย

และแบ่งปันให้กับเพื่อนร่วมโลกนั่นเอง

ซึ่งก็ไม่ลืมขอบคุณไปถึงลูกสาวของตัวเอง
ที่ให้ความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือ

คือการประมูลของเป่าในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่า
นำไปช่วยเหลืออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ให้กับเด็กๆโดยเฉพาะสองวันเนี่ย
บาทนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ากิจกรรมนี้จะเป็นยังไงต่อไป
ต้องแล้วนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้น
คือเหล่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะเนาะ
แล้วก็ถือว่าตัวเองเป็นตัวแทนที่จะแบบถ่ายทอดเรื่องราวดี
หรือว่าให้ความช่วยเหลือแพร่กระจายออกไปสู่แบบประชาชนได้มากที่สุด
ใช่แล้วค่ะคือต้องบอกว่าคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนนะคะ
ที่ได้มาทำกิจกรรมดีในรูปแบบต่างซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ในทุกครั้งที่สังคมของเราต้องประสบพบเจอกับปัญหาในรูปแบบต่างด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้า